คุณผู้ชมครับไปดูน้องนักเรียนในโรงเรียนเศรษฐเสถียรนะครับ
มีความบกพร่องทางการได้ยิน
เขาจะได้เปิดโลกแห่งการท่องเที่ยวได้มากขึ้น

เขาจัดกิจกรรมดีและมีแนวคิดดีให้เด็กเหล่านี้ครับ

ประกอบกับเรื่องราวการท่องเที่ยวที่ตื่นเต้น
พร้อมกับการบรรยายด้วยภาษามือชุดนี้
เป็นส่วนหนึ่งของวีดิทัศน์ภาษามือ
แนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือททจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนให้คนไทย
ได้เที่ยวในประเทศของตัวเองอย่างเท่าเทียม
โดยไม่จำกัดว่าบุคคลนั้นจะเป็นผู้บกพร่องทางการได้ยิน
โดยนักเรียนหญิงสองคนจากโรงเรียนเศรษฐเสถียร

พวกเธอได้รับผลประโยชน์จากวีดิทัศน์ชุดนี้โดยตรง
เนื่องจากภาษามือของวีดิทัศน์
สามารถอธิบายข้อมูลต่างๆของสถานที่ท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี คิดว่าช่วยได้ค่ะหนูได้รู้เรื่องก่อนว่าหนูจะไปเที่ยวไหนได้รู้ว่าอยากเที่ยวที่ไหนดีแล้วก็มีภาษามือด้วยหนูคิดว่าดีค่ะ เมื่อก่อนหนูก็มีปัญหาในการสื่อสารว่าเออ ใครจะทำไปที่ไหนเป็นยังไงตอนนี้ถ้าหนูจะไปเที่ยวไหนหนูก็ดูก่อนแล้วก็หนูก็จะไปเที่ยวที่นั่น
รองผู้ว่าด้านการสื่อสารการตลาด
ทททระบุว่า ทททจะส่งมอบวีดิทัศน์ชุดนี้
ให้กับห้องสมุดเครือข่ายโรงเรียนซ้อนคนหูหนวกทั่วประเทศด้วย
พร้อมยืนยันว่าสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งในประเทศไทย
สามารถรองรับการเข้าถึงของคนทุกกลุ่มแล้ว
ทั้งผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายและผู้สูงวัย
เมืองไทยเนี่ยเราถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่สะดวกง่ายนะครับ
แล้วจะต้องส่งเสริมให้คนไทยทุกคนได้เที่ยวในทุกเดือนนะครับ
แล้วก็ในถ้าเป็นไปได้ในทุกที่นะครับ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพศอะไรอาชีพอะไรหรือ
หรือมีความเป็นมาอย่างไรก็ตามเนี่ยจะต้องเที่ยวให้ได้นะครับ
แล้วก็เราก็คาดหวังว่าสิ่งที่ทรททำเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้น
ก่อเกิดการพัฒนาในพื้นที่บางพื้นที่
ที่จะอำนวยความสะดวกมากขึ้นสำหรับผู้พิการ
ทททได้จัดทำวีดิทัศน์ภาษามือครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นำเสนอข้อมูลท่องเที่ยวของทุกภาค
ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
อีกทั้งยังจัดทำคู่มือท่องเที่ยวในรูปแบบอักษรเบรล
ภายใต้ชื่อเที่ยวเมืองไทยสัมผัสด้วยใจและปลายนิ้ว
คู่กับการส่งมอบไม้เท้าขาวจำนวน หนึ่งพันหกร้อย อัน
ให้กับนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอด
เพื่อใช้เป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยว
ภายใต้ความตั้งใจที่ต้องการให้คนทุกกลุ่ม
ได้สัมผัสความสวยงามของประเทศไทยในมุมมองต่างๆ